ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียง
เธอรอ อย่าลาอย่าล้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยา
ที่มีวันนั้น ก็น่าจะเป็นเพลงที่ กรด ร้องไพ

รู้ไหมเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของคนที่มี ความฝัน

คนที่พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้
คนเราถ้าไม่มีความหวังไม่มีความฝัน
มันก็คือคนที่ตายแล้ว

หันซ้ายไปยักคิ้วให้แฟนคลับ
หันขวามยักษ์คิ้วให้แฟนคลับ

หันซ้ายหันขวา

โรยตาให้แฟนคลับ

ฟังคำเฉลยนี่คิดว่าถูกชัวร์ไหม

มากมามาดูกันนะครับร้องไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท
กรดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทรถ ร้อง

โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้

บุรีนะครับต้องมีสักวัน

แล้วนะหนึ่งแสนบาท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

หนึ่งในสี่เท่านั้นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแน่นอน ที่จะเปิดมาโป๊ะเลยยากมาก พี่เป๊กบอกตรงนี้ วิธีเดียวคือต้องเปิดให้ได้ข้ามเพลงนี้ไปเลยมีอีกอันหนึ่งง่ายกว่าเยอะหยุด พอแล้ว แปดหมื่น นะ หยุดรับ แปดหมื่น บาท ก็เป็นเงิน

พอที่จะตัดสินใจที่รอบคอบหยุดไม่เล่นในเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทก็รับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่ห้าวันนี้น้องกรดก็รับไปเลยนะครับ แปดหมื่น บาทครับ ครั้งนี้พี่เป๊กอยากให้กดแบบพูดจากใจของลูกผู้ชายน่ะตัวเล็ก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
กรดเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมมากสำหรับเด็กวัยนี้นะครับ
สำหรับเด็กวัยแค่สิบสองปี ต้องมาตัดสินใจทุกอย่างได้ขนาดนี้
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ยอมรับครับ เก่งครับ เจ๋งนะคะ
พี่อาร์ม บอกอะไรน้องกฎครับวันนี้น้องกฎได้แปดหมื่นแล้ว
พี่อาร์ม ก็ วันนี้ก็ ทำดีที่สุดแล้วครับทำเก่งมาก
ก็ขอให้สู้ชีวิตต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ย่า กดเก่งมากลูกทำได้ย่าก็ภูมิใจแล้ว รักมาก
เรียกมาตั้งแต่เล็กก็น้อยลูกเอ้ย สุดยอด

ดีใจและภูมิใจครับที่ลูกทำได้ครับ ชื่นมื้นกันไปนะ
เป็นการปิดรายการวันนี้อย่างอย่างหัวใจฟูนะคะ
เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีเงินเพียงเล็กน้อย เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความลำบากมาก
แต่ว่า เขารักกันเหลือเกินฮะ นอกจากมีความรักที่ดีแล้วครอบครัวนี้นะคะยังมีความกตัญญู รู้คุณรักพี่รักน้อง
ไม่ยอมให้ครอบครัวอดหยากเขาออกไปทำงานฝ่าฟันหลังจากที่พ่อเขาได้รับอุบัติเหตุ
แล้ววันนี้เข้ามาเวทีของเราค่ะเขาก็ใช้ความสามารถของเขาอย่างเต็มที่เลย
ใช้การตัดสินใจในแบบผู้ใหญ่ ตัดสินใจได้อย่างสวยงามจนคว้าเงินไปได้ แปดหมื่น บาท
หมื่นสำหรับครอบครัวนี้ค่ะมีความสำคัญยิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินที่พักอาศัย
คุณผู้ชมคะ ห้องน้ำยังไม่มีเป็นของตัวเองเลยอะ แต่ครอบครัวนี้มีความรักค่ะ
อุ่นใจจริงค่ะกับครอบครัวน้องกฎค่ะวันนี้นะคะกฎ
ก็หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับครอบครัวอีกหลายๆครอบครัวที่กำลังกำลังมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ
ก็ รักกันเยอะครับครอบครัวนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมนะครับ
สังคมจะดีได้ต้องมาจากครอบครัวที่ดีก่อน
มาติดตามเรื่องราวของนักสู้ชีวิตคนต่อไปจากรายการของเราดูซิว่าชีวิตของเขาจะเป็นยังไง
และเราจะช่วยเหลือเขาได้ขนาดไหนนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีครับ
ช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนรวมทั้งน้องกรดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้องก็ซื้อน้องโฟมน้องเขาคลานไปจับไฟไฟที่มันรั่ว
ดูดแล้วน้องก็ขาดออกซิเจนประมาณ สามสี่ นาที
หมอเขาปั๊มหัวใจแต่มันไม่ทันการน้องเขาวูบไปแล้ว
ฟื้นมาแต่น้องเขามีสภาพไม่เหมือนเดิมเป็นเด็กที่พิการทางสมอง

น้องเขาเป็นหนักปอดเขาติดเชื้อเขากินอะไรไปก็สำลักหมด
คุณหมอบอกว่าออกซิเจนในร่างกายเขาน้อยน้องก็ต้องติดออกซิเจนในตัวเขาตลอด
ยายไม่มีตังค์ซื้อหรอกเพราะว่ามันตั้งหลายหมื่น
คือความเจ็บปวดมาตั้งหลายปีแล้วที่เราไม่เคยไปได้
ว่าใครฟังเลยว่าเราอยู่สภาพนี้แล้วมีสิ่งที่เจ็บปวดขนาดไหนหนึ่ง
ไปหาเงินหาทองก็ไม่ได้นั่งมองคนอื่นก็มีอนาคต
คนอื่นก็ไม่เชื่อว่าเราไม่มีเราจะพูดยังไงว่าเราจะมีได้ยังไง
แล้วอยู่สภาพนี้ สภาพที่นั่งกอดหลานไว้เงินมันจะมาจากไหน